นี่ก็คล้ายกันเลยค่ะคุณผู้ชมคู่กรณีก็เป็นรอปภ.
แต่ว่านี่เสียชีวิตใช่ไหมคะนี่ไม่ถึงขั้นว่าเสียชีวิต
ที่ถูกรุมเป็นรปภสี่คนเป็นพนักงานขนส่งสินค้าบริษัทชื่อดัง
กลายเป็นคลิปนี้เดี๋ยวดูกันหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ไปเลยมั้ย
มีคนที่ผ่านไปผ่านมาบริเวณนั้นเขาถ่ายคลิปไว้ได้ค่ะ
เห็นหมดเลยนะคะว่าทำอะไรกันบ้าง
เป็นคลิปเหตุการณ์ผู้ชายสี่คนรุมทำร้ายเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ที่เป็นรอปภในหมู่บ้านแห่งหนึ่งย่านพัฒนาการ สามสิบ
เห็นนะคะว่าไม่มีใครเข้าไปช่วยเหลือเลย
พร้อมกับข้อความบอกว่ากูใหญ่มึงจะทำไม
มึงแค่รอปภมีผู้ส่งคลิปพนักงานส่งของของสีส้มรู้นะคะ
กับพวก สามถึงสี่ คนรุมทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่รอปภในหมู่บ้าน
แถวพัฒนาการสามสิบแปดมาให้เขาเขาก็เลยเอามาโพสต์
เมื่อวานนี้ตำรวจในท้องที่ก็คือสนคลองตันก็เรียกคู่กรณีทั้งสองฝ่าย
มาสอบปากคำฝั่งคนที่อ้างบอกว่าเป็นพนักงานขนส่งสินค้า
บริษัทชื่อดังของภาคเอกชนนี่นะคะชื่อว่านายเกียรติศักดิ์จันตาย
อายุ ยี่สิบห้า ปี ส่วนรปภที่ถูกทำร้ายร่างกาย ชื่อว่านายเจอารีดาราโซ
อายุสามสิบสี่ปีนี่ค่ะคุณเจ๊อารีเล่าให้นักข่าวของเราฟังบอกว่า
วันเกิดเหตุนายเกียรติศักดิ์ขับรถเข้ามาที่บริเวณทางเข้าหมู่บ้าน
เพื่อจะขอเข้าไปในหมู่บ้านเพราะฉะนั้นตัวเองด้วยหน้าที่ค่ะ
ก็เรียกตรวจตามปกติเนื่องจากว่ารถของนายเกียรติศักดิ์เนี่ย
ไม่มีสัญลักษณ์แสดงว่าเป็นรถขนส่งสินค้าไม่มีโลโก้ใดทั้งสิ้น
ก็เลยเรียกให้หยุดรถพอหยุดรถเสร็จปุ๊บก็ตรวจจดทะเบียนต่างๆตามขั้นตอน
แล้วยื่นบัตรให้เพื่อให้เจ้าบ้านเนี่ยประทับแต่นายเกียรติศักดิ์เนี่ยไม่พอใจ
แล้วไปหยิบเหล็กในรถเนี่ยออกมาข่มขู่ตัวเองก็เห็นแบบนั้นแล้วนะคะเห็นท่าไม่ดี
ก็เลยไปหยิบไม้ถูพื้นซึ่งด้ามเป็นไม้ไผ่มาเพื่อป้องกันตัว
แต่ณตอนนั้นเนี่ยไม่ได้มีการกระทบกระทั่งกันนะคะจนกระทั่งช่วงเย็นคล้อยเย็นค่ะตกเย็นค่ะ
นายเกียรติศักดิ์เหมือนลักษณะยังคงแค้นฝังหุ่นอยู่นะคะ
มากับพวกอีกสักประมาณสามคนมารุมทำร้ายกลายเป็นคลิปนี้นะคะ
เขาได้รับบาดเจ็บฟกช้ำที่ด้านหลังคิ้วซ้ายแตกปากก็แตกด้วย
ฟังเสียงรอปภที่ถูกทำร้ายร่างกายหน่อยค่ะ
ผมไม่มีผมคิดว่าเป็นมีด ถ้าเป็นมีดผมไม่หนีผมก็สู้อยู่แล้วเป็นอันนั้นแหละกินเหล็ก ผมเออ แต่แล้วก็ผมไปเอาไม้ ไม้มันจะหักอยู่แล้ว ไม้ถูกเพื่อนอะไม้ผมไปเอาไม้ผมก็หาหาเขา ไปไปวิ่งไปหาเขาเลยเราไม่ได้ต่อโต้อะไร เราแค่ป้องกันตัวเฉยๆ
พอแล้วพ่อพ่อเราโดนเยอะแล้ว
คือนี่คือเนื้อเสียงของพี่รอปภจริงเลยนะคะ
เขาเป็นคนเสียงแบบนี้ ค่ะ
ทีนี้เราไปถามเกียรติศักดิ์
เกียรติศักดิ์ยอมรับนะคะบอกว่าได้ยกพวกมาทำร้ายร่างกายรอปภจริง
เขาเป็นคนทำคนเดียวส่วนเพื่อนอีกสามคนเป็นพลเมืองดีไม่เกี่ยวข้อง
ตำรวจบอกว่าอยากพูดอะไรก็พูดไปเถอะเพราะ คลิปเมื่อสักครู่เนี่ย
มันเห็นหมดเลยว่าใครทำอะไรยังไงบ้าง นะคะ ค่ะ
กันไปตามหลักฐานค่ะ ทางโครงการหมู่บ้านจัดสรรซึ่งเป็นสถานที่เกิดเหตุยืนยันบอกว่าจะแจ้งความดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เพราะเป็นการบุกรุกเข้ามาทำร้ายรอปภในพื้นที่ส่วนบุคคลแบบนี้นะคะ